ถ้ายังไม่มีคนที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับนักกีฬาจริง
ไม่มีองค์กรที่ถึงเวลาดูดูแลตรงนี้

และถึงเวลามากำหนดทั้งกฎเกณฑ์กฎกติกาต่างๆเนี่ย

และเป็นหน่วยที่ด่านหน้าในกรณีโดนรถ
มันจะต้องมีสหภาพตรงนี้มามารองรับเป็นปากเป็นเสียงให้กับเขา
แต่บุคคลผู้บริหารตรงนั้นต้องมาจากนักกีฬา
การที่ทำให้เยาวชนมารักความเป็นกีฬา
ผมว่าเริ่มเริ่มจากชุมชนก่อน

แต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือให้เป็นฮีโร่เลย
นะครับด้านกีฬาเป็นตัวอย่างที่ดี

สุดท้ายคัดสรรมาแล้วอยู่ในมือสมาคม
สมาคมเอาชื่อเขาใส่ในแผน

ถ้าวันนี้คนเหล่านั้นได้งานเลย
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอันไหนของภาครัฐก็แล้วแต่
จะเป็นข้าราชการทหารจะเป็นข้าราชการพลเรือน
แล้วแต่เขารู้แล้วเขามีงาน

เรามองว่ารัฐเนี่ยสามารถจัดงบตรงนี้มาได้
ถ้าเห็นว่ากีฬามีความสำคัญจริงๆ
กีฬาสำคัญต่อลูกหลานของเรา
กีฬาสำคัญต่อสุขภาพของคนทุกคนในประเทศ
กีฬาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมกีฬา
ในประเทศได้ดังนั้นต้องจัดสรรงบประมาณมาค่ะ
ถ้าเรามีศูนย์กีฬาชุมชน

ให้เด็กในชุมชนนั้นๆเนี่ยได้เข้าไปใช้บริการ

คนที่มีพรสวรรค์ที่มีทักษะอะไรต่าง
มันก็จะพัฒนาขึ้นเป็นนักฟุตบอลเป็นอาชีพหรือเป็นระดับชาติต่อไปได้
ตอนนี้ปัญหาหลักของวงการกีฬาก็คือ
เราคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็มันก็จะมีไม่กี่เรื่อง
คือตัวนักกีฬาได้รับการดูแลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็การที่จะเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ย
มันยังเป็นอาชีพได้ไม่จริงในทุกกีฬา
มันเลยทำให้บางชนิดกีฬาที่เขารู้สึกว่าอันนี้เป็นอาชีพจริง
กูจะเล่น ทั้งที่จริงแล้วบางทีอาจจะไม่ใช่เราก็ได้
แต่เพียงแค่ว่าอย่าคิดว่าเฮ้ยมันไปถึงจุดหมาย
เพราะมันได้เงินแน่ชัวร์อะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้แชร์กันว่าถ้าแต่ละท่านได้มีโอกาส
ได้เข้าไปบริหารจัดการเรื่องของกีฬาเนี่ย
เอาตัวตั้งต้นก่อนเลยตัวนักกีฬา
จะได้รับสวัสดิการดีขึ้นยังไงหรือ
ทุกวันนี้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ดียังไง

ใครจะเริ่มก่อนตรงนี้ครับที่ชัดเจนที่สุด

ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่เห็นโมเดลหนึ่งที่ที่มัน work อยู่แล้ว
ในในประเทศอื่นเนี่ยคือสหภาพนักกีฬา
ซึ่งของไม่ว่าจะเป็นกีฬาไหนก็ตาม

จะเหมือนสภาพแรงงานของของแรงงานทั่วไปครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้ายังไม่มีคนที่เป็นปากเป็นเสียง

ไม่มีไม่มีองค์กรที่ถึงเวลาดูดูแลตรงนี้

และถึงเวลามากำหนด ทั้งกฎเกณฑ์กฎกติกาต่างๆ

และเป็นหน่วยที่ ด่านหน้าในกรณีที่

มันจะต้องมีสหภาพตรงนี้มามารองรับ
มาเป็นเป็นปากเป็นเสียงให้กับเขา แต่บุคคลผู้บริหารตรงนั้นต้องมาจากนักกีฬา
นักกีฬาต้องต้องเป็นคนไม่ใช่ว่ามีใครนักการเมืองเอามาแต่งตั้ง
มามาลอยๆมาเฉยๆมันจะต้องถูกถูกเอ่อ เอ่อ เลือกมาโดยโดยนักกีฬาของในแต่ละอาชีพ

คราวนี้ใครจะเป็นใครจะเป็นคนตั้งก็เหมือนเหมือนกับเนี่ยกระทรวงกีฬาสมมุติถูกไหม อะ

ก็เอ่ออย่างเงี้ย พรรคประชาชาติเนี่ยมีนโยบายที่จะ จัดตั้งสภากีฬาแห่งชาติขึ้นมา
สภากีฬาแห่งชาติเนี่ยก็จะมีบุคคลที่มีความรู้มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในแต่ละกีฬาเข้ามาอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าพูดถึงเรื่องสวัสดิการของนักกีฬาเนี่ย
นักกีฬาทีมชาติหรือนักกีฬาอาชีพบ้านเราเนี่ย กีฬาเนี่ยมันเป็นอาชีพยังไม่ครบทั้งหมด
ใช่ ใช่ครับมี เป็นบางกีฬาแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ย สภากีฬาแห่งชาติก็กำหนดแนวทางได้ว่าถ้าเรื่องของนักกีฬาทีมชาติสวัสดิการจะดูแลเขายังไง
ตั้งแต่เขาเนี่ยกำลังทำหน้าที่อยู่ จะดูแลให้เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเนี่ย
จะเข้าไปจัดหาอะไรต่างๆ ทั้งทุนงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยให้กับสมาคมกีฬา
สมาคมกีฬาก็ส่งต่อให้กับ นักกีฬาได้อย่างไรนะครับ

อย่างน้องวิวพูดถึงเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเออเดี๋ยวนี้ทำไม
คนที่ทำชื่อเสียงมาอย่างบาสเนี่ย
สมรัก โอ้โห คนไทยเนี่ย ไปไหนมีหน้ามีตานะ
อยู่ๆเนี่ย คนที่ ไม่ได้เคยคุกคีมาตั้งแต่ รากเหง้าดั้งเดิมเนี่ยจะมา

ก็คือเป็นเรื่องเดิมที่พี่บาทบอกว่า
สุดท้ายคือเนี่ยตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องสภานะ

แต่ว่าปัญหาที่พี่บาทพูดเมื่อกี้นี่แหละบอกว่า

ดันไม่ได้ไม่ได้เคยเล่นกีฬาจริงไม่รู้จริงถูกไหม

มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์

ฉะนั้นการตอบแทนดูแลเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องถามนักกีฬาเองทีนึง

การที่ทำให้เยาวชนมารักความเป็นกีฬา
ผมว่าเริ่มเริ่มจากชุมชนก่อนนะครับ
ปั้นให้เขาเป็นฮีโร่หมู่บ้าน

แต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือให้เป็นฮีโร่เลยนะครับ

เด่นสุดหน้าตาดีเราจับถ่ายโฆษณาเลย

จำตำบลเราเลย ตรงนั้นจะมีความรู้สึกว่านักกีฬาเนี่ย
จะมีความเฮ้ยเด็กบ้านนอกได้ขึ้นป้ายอะมันก็มีความฝันไปต่อเนื่อง
คนเห็นก็อยากจะไปเป็นอย่างนั้นบ้างเหมือนกัน ใช่คน

นักกีฬามันก็มีกำลังใจเฮ้ยเราระดับตำบลแล้วเราไปจังหวัดเราไปประเทศ
อย่างอย่างอย่างเงี้ยพอขึ้นเป็นที่ระดับประเทศจริงๆระดับโลกจริงๆ
กลับมาคราวนี้นักกีฬาเนี่ยต้องเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าดังแล้วนะ
ต้องเอานักกีฬาเป็นพรีเซนเตอร์พวกรองเท้าฟุตบอลรองเท้าเราต้องอาศัยนักกีฬา
ทุกวันนี้เห็นไหมส่วนมากเป็นศิลปินดาราเป็น

ศิลปินดาราจะเป็นนายแบบโฆษณามากกว่า

ใช่ ตัวนี้ถ้าเราปั้นปั้นนักกีฬาเป็นนางแบบเลย อืม
เป็นในแบบสินค้ากีฬาเกี่ยวกับกีฬาเนี่ย
ผมว่ามันก็จะทำให้ความเป็นนักกีฬายกระดับขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์อีกได้

แสดงว่าพี่บาสอาจจะมองกลับหัวว่าเอาสุดท้ายไอ้อันนี้เรากำลังคุยเรื่องตั้งสภา
แต่ที่บ้านมองว่าสุดท้ายมันไปสร้างเหมือนถ้าเกิดจะมองว่าสภามันจุดเล็กๆเนี่ย
ไปเริ่มต้นจากรากฐานก่อนเป็นไปได้เหมือนกัน

เรามองว่าจริงๆเราควรจะ มุ่งประเด็นมองสองประเด็นก่อน
ประเด็นแรกเนี่ยเรามองในเรื่องของตัวกีฬาเป็นเลิศ
นักกีฬาที่มาทำหน้าที่ทีมชาติ
อย่างที่บอกครับทีมชาติเนี่ยเรามีตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นเล็กๆเนาะจนมาถึงจนเป็นรุ่นใหญ่
จนเป็นตัวแทนแบบโอลิมปิกเอเชียนเกมต่างๆ
เราต้องมองว่าจะทำยังไงให้คนเหล่านี้เขาเป็นไอดอล
แต่ถามว่าสิ่งที่พวกเขาเสียเขาต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อม

แล้วคำถามหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะถามคือ
แล้วถ้าลูกเขาไม่ติดทีมชาติเขาจะได้อะไร
เราต้องบอกให้ได้ครับว่าวันนี้ถ้านักกีฬาเหล่านี้ที่เข้ามา
สุดท้ายคัดสรรมาแล้วอยู่ในมือสมาคม
สมาคมเอาชื่อเขาใส่ในแผนที่จะพัฒนาต่อเป็นทีมชาติ
คนเหล่านี้ควรได้งานของภาครัฐ
ถ้าวันนี้คนเหล่านั้นได้งานเลย
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอันไหนของภาครัฐก็แล้วแต่
จะเป็นข้าราชการทหารจะเป็นข้าราชการพลเรือน

ใส่ชื่อไว้ว่าถ้าเรียนจบตอนนี้ก็เล่นกีฬาเต็มที่ไปเลย

เราจะไปบังคับเขาไม่ได้เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ อ่าใน
ใช่ไหมอย่างของฟุตบอลบางคนเขาได้เป็นข้าราชการตำรวจ

อันนี้ต้องเป็นสิทธิ์ที่เขาเลือกได้
ขออนุญาตนะบอกพ่อแม่ถามว่ามาซ้อมกีฬาใช่ไหม
แล้วถ้าไม่ติดทีมชาติจะได้อะไร
อันนี้เราไม่สามารถที่จะบังคับได้
ว่าโชคชะตาคุณจะเพราะความแข่งขันมันเยอะ
แต่สิ่งที่คุณได้คือได้ได้หนึ่งห่างไกลยาเสพติดแน่นอน
ร่างกายแข็งแรงถูกไหมฮะเพราะว่าติดทีมชาติไม่ติดทีมชาติ

ถ้ามาติดทีมชาติเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็ร่างกายแข็งแรง
มีประสิทธิภาพที่ดีในการทำงานอย่างอื่นได้
ก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนตามวิถีชีวิตคน
มันรับประกันไม่ได้หรอกใครมาติดทีมชาติ
มันทุกคนต่างมีความฝัน

คนที่เป็นตัวแทนแล้วถูกไหมเหมือนเขาเสียสละเหมือนพี่
ไปแข่งอะเสียสละให้ประเทศชาติแล้วอะ
เราจะต้องบอกว่าเอ้ยเราจะมีสวัสดิการยังไง
แล้วเราต้องยอมรับว่าตอนนี้สวัสดิการที่ดีที่สุดของประเทศเรา
คือสวัสดิการข้าราชการในการรักษา

แต่ถามว่าอันนี้คือมุมที่เราอยากให้คนที่เสียสละเนาะ
คนที่เป็นทีมชาติได้สวัสดิการเหล่านั้น
แต่อย่างที่บอกครับมันคือต้องเป็นทางเลือกกับอย่าง

อย่างที่สองที่อยากจะบอกเจคือในมุมของกีฬาอาชีพอะ

สิ่งหนึ่งที่ภาครัฐแล้วหน่วยงานของรัฐจะต้องดูแล
คือการทำให้สัญญาทุกสัญญาเป็นสัญญาจริง
วันนี้คุณตกลงกับหน่วยงานที่เป็นสโมสรเป็นต้นสังกัด
คุณจ้างคุณจะจ่ายเงินคุณต้องจ่าย
ทุกวันนี้เราเกิดเจอปัญหาที่ว่านักกีฬามาปรึกษาสมาคม มาปรึกษา เจโอ้ ตลอด
แล้วทุกหน่วยงานก็จะบอกว่าอำนาจไม่มี
ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาจ่ายไปสู้กัน คุณก็ไปสู้เองแล้วกัน

ถามว่าหูแล้วสุดท้ายนักกีฬาธรรมดาเนี่ย

นักกีฬา ทีสองทีสามตัวเล็กๆ เงินเดือนไม่กี่พัน
จะให้ไปจ้างทนายฟ้องศาลห้าปีรู้ผล
อันเนี้ยหน่วยงานของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกีฬาเอง

จะทำยังไงให้นักกีฬาอาชีพ
ได้เงินตามสัญญาที่เขาเขียน อะโอเค

ในมุมก็คุณพายุคุณรวีก็คือตั้งสภา

เพราะว่ามันก็คือถ้ามันอยู่ในตำบล
อยู่ในหมู่บ้านมันก็จะค่อยขยายองค์กว้างมา

ถ้าเข้าในสภามันก็ต้องมีเรื่องของการดูแล

มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

มันอยู่ที่การบริหารจัดการงบประมาณของรัฐบาล

เรามองว่ารัฐเนี่ยสามารถจัดงบตรงนี้มาได้
ถ้าเห็นว่ากีฬามีความสำคัญจริงๆ
กีฬาสำคัญต่อลูกหลานของเรา
กีฬาสำคัญต่อสุขภาพของคนทุกคนในประเทศ

เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของการสนับสนุน

ในปัจจุบันนะคะ นักกีฬาทีมชาติไทย

ทุกคนอยากได้สวัสดิการที่ดีค่ะ
แต่เมื่ออยากได้สวัสดิการที่ดีก็ต้องไปรับราชการถูกต้องไหมคะ
ทั้งที่จริงแล้วเราน่าจะมีกองทุนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูแลเขาเป็นเฉพาะเจาะจง
แล้วทำไมเก่งกีฬาจะต้องไปรับราชการ

อันนี้คือหมายความว่าแทนที่เราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามี
แล้วก็พัฒนาวงการกีฬาต่อไปแต่ในวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมาพึ่งพึ่งสวัสดิการของข้าราชการ
แล้วก็ต้องขอตัวมาทำงานด้านกีฬา

อันนี้คือคือวิวมองว่าเราควรที่ต้องหันมาดูแลนักกีฬาอย่างจริงจังกว่านี้ค่ะอ่า
เรื่องของสวัสดิการแล้วก็การสร้างแรงจูงใจก็คือการเพิ่มเงินรางวัลให้กับเขาเนี่ย
สิ่งที่ดีที่สุดในการสร้างแรงจูงใจให้เด็กและเยาวชน หรือพ่อแม่ที่อยากจะลงทุนให้ลูกเนี่ย
มาเล่นเนี่ยเพราะเขามีความหวังไงคะว่าวันหนึ่งอะเขาอาจจะได้ติดทีมชาติชีวิตเขาจะเปลี่ยน
แล้วเขาจะได้เงินตรงนั้น และเขาจะได้สวัสดิการที่ดีดังนั้นเนี่ยคือแรงขับในการที่เขามาเล่นกีฬา
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยรางวัลก็น้อย สวัสดิการก็ไม่มีปลายทางก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าทีมชาติ
แต่อย่างน้อยเนี่ย ลูกหลานเราอะเด็กที่เล่นกีฬาวิวบอก confirm เลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะแตกต่างจากเด็กอื่น
ถึงวันหนึ่งเขาไปไม่ถึงจุดหมาย แต่เขาก็เป็นเด็กที่มีวินัยอดทนได้รอได้
แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ภาครัฐด้วยที่จะต้องสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณที่วิวบอก
ถ้าเรามีเรื่องของภาษแรงจูงใจทางด้านภาษี ให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม
ไม่ใช่เอาแต่งบจากรัฐบาลอย่างเดียวให้เอกชนบริษัทต่างๆเนี่ยสามารถเอาเงินเนี่ยมาบริจาคให้ผู้จัดต่างๆ
ตามคนที่มีศักยภาพที่จะจัดได้ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถจัดอีเวนต์กีฬาของเขาเอง

เขามีอย่าอย่าไปยุ่งเขามีตังค์ก็ปล่อยเขาจ่ายไป
แต่ว่ามันถ้าอยากจะมีพี่บาสแบบนี้สักพันคนอะ
เออพี่ พี่รวย ไง ไม่ ไม่ใช่ พี่ไม่ได้จ่าย
หมายถึงว่าเราจัดกีฬา การกุศลอ๋อ

จัด มวยการกุศล เออ แต่อีกหน่อยพี่ไม่มีเพื่อนนะถ้าพี่โทรไป ตามเพื่อนหรอกว่าเฮ้ยเจมาช่วยมาช่วยพี่หน่อยมีเหรอแต่ โอ้เต็ม เต็มฮะ บาส โทรมาอีกแล้วอะไร

ละสามพันสามพันรายได้มอบให้ตรงนี้นะครับโอ้เต็ม จัดมวย การกุศล เออ เฮ้ยสามพันโอเคไงแต่วิวกำลังจะบอกว่าถ้าต่อไปเนี่ยมี
ภาคเอกชนบริษัทต่างๆ ที่เขาอะสมมุติเราสามารถทำเป็น digital government แล้ว

โอเคโอเคอันนั้น แต่พี่ต้องขาย นี่นี่ แต่ตอนนี้ความ
ตอนนี้เอาความสามัคคีของชาวบ้านมาช่วยกัน
อันนี้ขอเสนอก่อนขอเสนออันนี้เป็นแนวคิดว่าแล้วมันจะดีแค่ไหน
ถ้าการเข้าถึงเงินทุนแล้วโปร่งใส

อืม เอาเงินมาลงให้อันนี้นิดนึงหน่อยนึง

พี่บาสได้งบ พี่บาสได้งบไปจัด happy
คนในชุมชนไม่ต้องมาลงขันออกตังกันเอง
แล้วบริษัทเขาก็ได้ส่วนลดทาง ภาษี ใช่มัน มันก็อีก

บางคนได้งบร้อยหนึ่งอะเหลือห้าสิบ

เราก็พูดตรงไปตรงมา อันนั้นมันพูดไม่ได้ จะเอาเงินมาเพิ่มในระบบ

ของบมาร้อยหนึ่งเหลือเหลือห้าสิบ

เขาเรียกว่าเวรกรรมใครกรรมมันใคร
คือปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่คือมันไม่ถึงปลายทาง
ไม่ใช่แค่เรื่องกีฬา อย่างเดียวเลยหลายๆอย่างก็แน่นอนแน่นอนคุณมายุใช่
เอกชนเข้ามาช่วยดีครับต้องต้องนั่นอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่เขาต้องถามกลับไปก็คือว่าแล้วเขาได้อะไร
แต่ส่วนหนึ่งที่เขาหลายคนบอกว่าทำไมถึงมาช่วยนักกีฬาตอนที่ว่า
เอาให้คุณวิวได้เหรียญมาก่อน แล้วค่อยเอาไปเอาป้ายมาให้
แต่ในระหว่างทางก่อนที่เขาจะถึงจุดนั้นเนี่ยมีเงินที่มาดูแลเขาไหม
แต่คำถามก็คือว่าเอกชนเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้จะให้ใครและให้แล้วไม่รู้จะถึง
นักกีฬาคนนี้หรือเปล่า หรือหรือนักกีฬาเทควันโด หรือกีฬาอื่นๆก็ตามอ่า
กลายเป็นว่าทุกคนแห่ที่จะเอาเงินเนี่ย
ไปมาให้วันที่มียูนิคอร์นของกีฬานั้นๆ ของประเทศ
ที่ไปไป สร้างชื่อได้
แต่คนอื่นที่ระหว่างทางที่กำลังสู้อยู่แล้วบอก

งบกีฬามันก็ได้จากการกีฬาทุกคนแหละ

เป็นกี่ปีก็ยังเป็นไปต่อต่อเนื่องนะ อ่าอ่า ทุกคน
ค่ากิน ค่าอยู่เนี่ยสมมติว่าเรานักกีฬาหมด อ่า
การกีฬาแห่งประเทศไทยก็ให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยงกินได้เหมือนกันหมด

แต่ใครประสบความสำเร็จมาปุ๊บเขาก็มีตบรางวัลมันเป็นเรื่อง
ธรรมชาติ อ่า แต่ตอนนี้คือคุณประยุทธ์กำลังสื่อสารว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คือคือตอนเนี้ยวัตถุดิบเรา นึกออกพี่บาส ถูกไหมฮะ
มันเยอะแต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าเราไปเราไปไปดูแค่ตรงปลายทางเนี่ยมันทำให้มันจะขาด ขาดระยะไง มันไม่รู้ตามกฎกติกาของของแต่ละสมาคมอยู่แล้ว

แล้วใครจะไปรู้ว่าคนนี้จะได้เหรียญทอง

สมาคมกีฬาต่างๆ การกีฬาแห่งประเทศ

เอายกตัวอย่างง่ายๆในในกีฬาที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้ครับ ครับ
ณวันนี้ถ้าเราดูทีมชาติไทย ห้า คนแรกเนี่ย

ไม่ได้เคยอยู่ในระบบสารระบบของของประเทศไทยเลย

คือผลงานณตอนนี้ ไม่มีการสร้างรากฐานที่ที่ที่ชัดเจน
ที่จะมาเทียบหรือเหมือนระบบที่เริ่มทำตอน
สมัยคุณวรวีเป็นเป็นนายกสมาคมฟุตบอล
ไม่ได้มีมีการปูปูรากฐานอย่างอย่างชัดเจนตรง
ทำยังไงให้ผลงานดี ไปเอาไอ้พวกลูกครึ่ง

ใช่ลูกครึ่งอเมริกันไทยมาแค่นั้นอืมอเมริกา
ผมเห็นด้วยกับพี่ว่าความมานะความตั้งใจแล้วอยู่ที่ดวงของคุณด้วย
ส่วนหนึ่งว่าคุณจะได้ติดทีมชาติไหม
แต่หลายๆครั้งเด็กพวกนี้ติดอยู่ในระบบ
ที่เป็นวัฏจักรที่เขาหนีออกจากบ่วงตรงนี้ไม่ได้
สมาคมที่ดูแลมีกฎเกณฑ์ของตัวเอง
ก็ไปดึงเอาเด็กจากที่อยู่ที่อเมริกา

มีมีอะไรมาห้อยอยู่ปลายทาง
นั่นอยู่บอกว่าจะต้อง จะต้องเอ่อ แข่งขัน

เรื่องจริงอย่างแรกนะพี่ต้องเข้าใจมันคือไม่แฟร์ในนี่แหละหนึ่งเรื่องเหมือนกันอะพี่บี้เชิญครับ คือคือคือ
ให้เด็กเยาวชนเนี่ยคือคือมันมี บ้านเราเนี่ย
เราจะกระโดดข้ามไปมองปลายเหตุหมดนะปลายเหตุเนี่ย
ให้รางวัลกันยังไงอันนี้มันไปแต่ว่าพื้นฐานเนี่ย เราต้องเปิดตรงนี้ให้กว้างก่อน
ว่า ภาครัฐเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้การบริการสาธารณะด้านกีฬานะ
จะต้องให้เด็กเล็กเยาวชนเข้าถึงได้ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะเด็กเล็กอย่างเดียว
ประชาชน ทั่วไป ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งคนสูงอายุ แม้กระทั่งคนพิการเนี่ย ใครก็ได้
ถ้ามีโอกาสที่เข้ามาเล่นกีฬาเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากมาย
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ เรามีลูกหลานหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย
ถ้าเราแข็งแรงเนี่ย เราไม่ต้องไปเสียเงินค่าหยูกยาไปโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย
บุคลากรด้านการด้านการรักษาพยาบาลหมอแพทย์พยาบาลต่างๆเป็นแสนแสนล้าน
เพราะฉะนั้นถ้าแสดงว่าเราเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการกีฬา
ถ้า คนในชาติแข็งแรงนะฮะคนในชาติแข็งแรง
ไอ้งบประมาณตัวนี้มันจะลดลงไปมากเลย
งบตัวนี้เราก็เอามาจัดหาการบริการให้กับเด็กเยาวชน
คนประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้ามาเข้าถึง
ตอนนี้คนอยากจะแข็งแรงแต่ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหน
บ้านเขาก็ติด กันพืชไปหมดไม่
เป็นหน้าที่ของภาครัฐจะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องตรงนี้
แต่จริงตอนนี้มันมีประเด็นว่าในหมู่บ้านนะเดี๋ยวผมผมจะเล่าให้ฟังว่า
เห็นไหมที่เขามีพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายไปตามที่ต่างๆแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยที่พี่ยีพูดเมื่อกี้เนี่ยประเด็นมันคือว่าเข้าไปเล่นได้ใช้โอเคแต่ใช้แบบไม่ถูกวิธีไม่เป็นมันก็
ไม่ได้เกิดประโยชน์นะ เจมันมันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของภาคเอกอันนั้นภาคเอกชนเนี่ยเขามีใจอย่างนั้นเนี่ย
ถือว่าเขาทำสาธารณกุศลแล้วแต่ว่าภาครัฐเนี่ยทำอะไรอะ
ภาครัฐเนี่ยจะต้องจัดหาเรื่องพวกนี้
เบื้องต้นเนี่ย เอาบุคลากรไปช่วย

เมื่อกี้ฟังเอ่อน้องวิวพูด ถึงว่า mini sport sport complex ก อ่าครับSport
คล้ายๆกับ ที่ ที่ที่ ใช่ คล้ายๆ กัน เดียวกัน อ่า เข้าใจมันคือ เส้นเดียวกัน
ที่ผมกำลังพูดว่าถ้าเรามีศูนย์กีฬาชุมชน
ให้ในแต่ละชุมชนเนี่ยให้เด็กในชุมชนนั้นๆ
ได้เข้าไปใช้บริการเข้าไปเล่นก็ฝึก

คนที่มีพรสวรรค์ที่มีทักษะอะไรต่าง
มันก็จะพัฒนาขึ้นเป็นนักฟุตบอล นักกีฬา ทีม ที่เป็นอาชีพ นักกีฬาทุกอย่างอ่า
หรือเป็นระดับชาติต่อไปได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้
เราต้องกลับมาดูในตรงนี้ว่าภาครัฐต้องทำเรื่องพวกนี้นะ
ถ้าคุณไม่ทำเรื่องพวกนี้เนี่ยให้เอกชนทำโอเคเอกชน
ถ้าเขาจะเข้ามาร่วมเนี่ยเข้ามาส่งเสริมกัน
เราต้องส่งเสริมให้เขาลงทุน ให้เขาลงทุน
แล้วก็ มาตรการทางด้านภาษีลดหย่อนอะไรต่าง
ก็ต้องต้องต้องต้อง ช่วยเขา อ่าแต่แต่พี่พี่จะบอกว่าเขาจะมาเป็นเป็นครั้งเป็นคราว
แล้วแต่ผลประกอบการส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าภาครัฐเนี่ยมันเดินได้ตลอด
อันนี้เป็นหน้าที่เลย ถ้าถามว่าประเทศที่จะเขาเจริญแล้วเน
อย่างอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่นเนี่ย เขาใช้ การกีฬาเนี่ยพัฒนาคนของเขา
พัฒนาคนพัฒนาชาติของเขา เพราะอะไร
บางคนเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะ
เมื่อกี้พูดถึงงบในเรื่องของการรักษาพยาบาล บุคลากรทางด้านการแพทย์แล้ว
ทางด้านสังคมเนี่ย ถ้าเด็กลูกหลานเราเนี่ย เล่นกีฬา
เขาก็ไม่ไปยุ่งกับเรื่อง อบายมุขอะไรต่างๆงบ
เราทุ่มเทไปป้องกันยาเสพติดอะไรต่างๆก็เป็นแสนแสนล้านเหมือนกัน
อันนี้มันก็จะลดลงไปได้โดยอัตโนมัติ

เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นนโยบายระดับชาติทั้งนั้น
เป็นวาระแห่งชาติทั้งนั้นที่เราจะต้อง ทุ่มเทลงไป
ไม่ใช่มองเห็นว่าการกีฬาก็เป็นแค่ว่า
ได้เหรียญทองมาก็ ยินดีปีดากันให้เงินรางวัล อะไรต่างๆพี่พูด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

บาสเขาทำหน้าที่เขาอ ย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว อ่า
เขาทำหน้าที่ที่ในฐานะที่เขาเป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ย

คือมุมพี่บาทไม่ได้ผิดแต่ว่าคนแบบเนี้ย

อ่าอ่าอ่า ผมว่าต้องให้สิทธิ์เขาเพราะว่าเขาเขามาใน

เข้าใจ พี่แต่แต่แต่ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้ ถูกไหมฮะ
แต่ด้วยกฎกติกาของการแข่งขันในประเทศไทยนะวันนี้
พอในลีกในลีกสูงสุด
กลับถูกมองว่าเป็นต่างชาติ
นักกีฬาพวกนี้ที่ที่ที่เล่นทีมชาติไทยนะ
พอเข้ามาอยู่ในในลีกในประเทศเนี่ย
ก็ถูกมองว่าเนี่ยคือคือนักกีฬาต่างชาติ

ไม่แต่ลีกเนี่ย ไม่ยอม ไอพี่ แต่แต่ในลีกพี่บาสมันมีโควต้าเหมือนอย่างนี้อย่างฟุตบอลเอาเหรอ
ถ้าเป็นลูกครึ่งเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะเป็น โควต้านักเตะไทยอ่าแต่ ถ้าแต่ ถ้าในบาสเนี่ยไม่ใช่ อ่านึกออกไหมเออแต่แต่ละ สมาคมบาสแต่สุดท้ายปุ๊บพอเป็นทีมชาติเนี่ยคุณ ไม่เป็นไทยเป็นนัก เตะไทย ให้เป็น ไทยได้ อ๋อเหรอ อ่ามันแล้วแต่กติกาของของของ สมาคม
ยุจะบอกว่าพอเป็นทีมชาติเนี่ยผู้นั้นดันกลายเป็น
ต้าเป็นคนไทยได้ เออ เข้าใจ ไหมต้อง นี่นี่ แต่แต่ แต่ ขอ ขอเสริมขอเสริมนิดนึงค่ะแต่หนูเข้าใจประเด็นที่พี่บาสจะสื่อพี่บาสกำลังจะบอกว่าเฮ้ย จริง ๆเขาก็มีสิทธิ์ อันนี้วิววิว เข้าใจใช่ เขาอาจจะมีสิทธิ์อะมีสิทธิ์แต่ว่าแต่ก็เข้าใจทางนี้ด้วยจริง ๆ ถ้าแต่ละสมาคม เขาเป็นคน ไทยอะอะ อันนั้นก็ถูกอันนั้น ก็ถูก

คัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย
ถ้าคนที่มีสัญชาติไทยถูกต้อง
เข้ามาสู่กระบวนการคัดเลือกอย่างถูกต้อง
เหมือนนักกีฬาคน อื่นในประเทศเอ้ ย
หรือมีสถิติที่ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย อ่า
ประจักษ์อันนี้ก็ควรที่จะให้เขาลงแข่งได้
แต่ถ้าในกรณีอย่างที่ที่พายุบอกว่าอย่างบาสอะไรอย่างเงี้ย
มีกติการะบุไว้อันเนี้ยก็ต้องว่ากันไปเป็นแต่ละสมาคม มันคือปัญหาเชิงเชิงโครงสร้างคือคือ
คือผมอะมองว่ามันมันกลายเป็นว่าแทนที่คนพวกนั้นน่ะ
เพราะว่าพอพอพอเขาถูกมองว่าเป็นคนต่างชาติ
โควต้าของต่างชาติในแต่ละทีมก็มีแค่สองคน
แทนที่ว่าคนพวกนี้กลายเป็นว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด
ที่ทีมในไทยจะเลือกมาใช้โควต้าต่างชาติ

คนพวกนั้นก็เลยมีโอกาสน้อยที่จะได้มาเล่นในนี้
วิธีวิธีวิธีแก้ ไอ้คนพวกนี้ขยันฝึก
อันนั้นอันนั้น อันนั้นอันนั้นส่วน แต่ ไปแก้ต้นทางอะเข้าใจ อ่า ต้องขยันฝึก
แต่ผมมองว่าในภาพใหญ่เนี่ยที่มันจะช่วยกันได้เนี่ยก็คือว่า
ถ้าเรามองเขาเป็นคนไทยเขาสามารถลงในโควต้านั่น

สิ่งที่กำลังสิ่งที่กำลังจะ เกิดขึ้นมันช่วยพัฒนาเด็กไทยจริงๆอ่าก็ เห็นด้วยอ่า
ที่ต้องมาเล่นแข่งกับเขาอยู่ตลอดเวลา
ถามว่าถามว่าเอ่อลูกครึ่งพวกเนี้ยดีกว่าเด็กไทยในนี้หรือเปล่าเปล่า
แต่ด้วยสิ่งแวดล้อมของเขาในการที่เขาได้รับการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา

ถ้าเกิดอยู่อยู่ดีๆบอกว่ามีมีเด็กไทยที่ไปโตอยู่ที่เกาหลี
บอกว่ามาถึงตรงนี้บอกว่าอ้าวมันแฟร์นี่ถึงเวลาแล้วเขาเอาชนะเอ่อเด็กในไทยได้ก็อยู่แล้วไหม
เข้าสู่ระบบเดิมก็คือถ้าเราสามารถส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาได้หลากหลาย
แล้วมีการพัฒนาหลีกอาชีพที่วิวเคยพูดแล้วเนี่ย
เราต้องให้รัฐบาลเนี่ยที่มีอำนาจในขณะนั้นน่ะจัดสรรงบประมาณอย่างที่คุณวรวีได้ บอกว่าอืม
ถ้าเห็นว่ามันสำคัญคุณต้องแบ่งงบประมาณ มาลงตรงนี้ได้
พร้อมกับเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยเอาเงินมาถมลงเพิ่ม
แล้วตรงนี้เนี่ยเงินเนี่ยจะสามารถกระจายไปให้แต่ละผู้จัดเนี่ย
สามารถพัฒนาลีกตัวเอง สมาคมมีเงินจัดการแข่งขัน

แบ่งเบาภาระพ่อแม่ที่จะต้องจ่ายค่าสมัครแล้วมาแข่งอย่างเงี้ยค่ะ
พอมีการแข่งขันที่มากขึ้นเนี่ยนักกีฬาก็จะเก่งขึ้นอะ

หาเงินจัดเองขาดทุนบ้างกำไรบ้างก็แล้ว

ก็ซ้อมอยู่ต่อเนื่องเพราะมีเป้าหมาย ใช่
เหมือนกันมวยเหมือนกันมวยเหมือนกันนี่
ถ้าเข้าไปนะเราต้องมีงบการอย่างมวยนะไม่ต้องทำอะไรมาก วัน
วันที่หนึ่งขอเชิญเปรียบมวยที่นี่
อย่างนั้นแหละตื่นเช้าวันที่หนึ่งคนเต็มเลยนักมวยเต็มเลย

วันนี้ขอรับสมัครทีมฟุตบอลอบตนี้โอ้เต็มหมดอะ
ขอให้มีแมตช์การแข่งขันให้ดี เออ แล้วแล้ววัยรุ่นก็จะจับกลุ่มกันไปฝึกซ้อมเพื่อไป ที่มันชัดเจนอ่า จัดระเบียบมันหน่อย
ก็ก็จะมีการพัฒนามีการ แข่งขันอย่างที่พี่พายุบอกเนี่ย ใช่
พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมมีงบลงมาให้
เด็กไทยต่อไปเขาก็ค่อยๆ แข่งขันแล้วเก่งขึ้น คือคือ
คือปัญหาตอนนี้หลาย ๆ หลาย ๆ สมาคมกีฬาเนี่ย
ซึ่งพ่วงกับลีกอาชีพของกีฬาต่างๆในในไทยเนี่ย
หลายคนบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีลีกอาชีพของกีฬานั้นๆในประเทศไทย
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารับเขาได้เงินงบประมาณ
มาจากสมาคมกีฬาหรือได้มาจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
มันจะมีข้อบังคับที่บอกว่ามีลูกครึ่งหรือต่างชาติได้กี่คนกี่คน

ซึ่งอันนั้นมันเป็นปัญหาซึ่งซึ่งอยู่ในเรื่องว่า
โครงสร้างของกีฬานั้นๆว่าจะแก้แก้ไขปัญหาไง
ตั้งแต่ ภาคเอกชนเข้ามาเองมาดูแลเอง หรือว่าตัวตัวสมาคมเอง
แต่ณวันนี้ ไม่รู้ท่านอื่นทราบไหมว่า
งบประมาณของของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่